อึ้งขายยาดมเชื้อโควิด
จงใจให้ติดหวังเงินประกัน
คือก่อนหน้านี้มันมีข่าวมาเนืองนะคะ
ว่ามีคนตั้งใจจะติดโควิดเพื่อหวังเงินเคลมประกัน
เพราะบางประกันเนี่ยเขาบอกว่าเจอจ่ายจบ

บางคนก็บอกว่าทำมาหากินอะไรไม่ได้ไปติดโควิดแล้วละกัน
ได้เงินเคลมประกันก้อนหนึ่งก็ยังดีถูกไหมคะ
ล่าสุดค่ะมาเป็นคิวขายยาดมที่มีเชื้อโควิดอยู่ข้างใน
ผู้หญิงคนนี้โพสต์ขายแบบนี้ค่ะ ขายยา
ดมโควิดนะคะ เราดมตอนเราเป็นโควิดนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ทำประกันโควิด แล้วอยากได้เงินในช่วงที่หาเงินยากขนาดนี้นะคะ ขายค่ะ
ตั้งใจไปติดโควิดแล้วไปเคลมประกันเนี่ยคือผิดกฎหมายเต็มๆ ไอ้อย่าง นี้ ฐาน สนับสนุนไหมคะ ถูกไหมคะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเขา ขายเนี่ยอันละร้อยห้าสิบ บาท ใช่ แน่นอนแหละ ขายยา ดม โควิดนะคะ ยาดม ตรกโควิดนะ คะเหมาะ สำหรับผู้ ที่ทำ ประกัน โควิด
แล้วเขาบอกว่าในนั้นมันมีเชื้อโควิดมาด้วยนะคะ
แล้วหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปปรากฏว่ามีคนเอาคลิปต้นฉบับ
ไปทำเสียงเรียนแบบแล้วสุดท้ายนี่นี่
เราดมตอนเราเป็นโควิดนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ทำประกันโควิดแล้ว
ไปทำเรียนแบบพอไปทำเรียนแบบเสร็จปุ๊บ
คราวนี้คลิปต้นฉบับเขาก็ลบเลยค่ะ
เนื่องจากว่าชาวเน็ตหลายคน ออกมาต่อว่าเลยนะถึงความไม่เหมาะสมนะคะ ดมปุ๊บติดปั๊บ
มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแล้วก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบ
เอาผิดกับเจ้าของคลิปที่เป็นคลิปต้นฉบับนะคะ
เรื่องนี้คุณผู้ชมแน่นอนเราในฐานะสื่อมวลชนต้องตรวจสอบให้ค่ะ
เราตรวจสอบไปที่ผู้โพสต์คลิปต้นฉบับพบว่าเธอเนี่ยเคยติดโควิดโควิด สิบเก้า จริง
แล้วเคยพัก รักษา ตัวที่ โรงพยาบาล สนามแม่ โจ้ที่ เชียงใหม่ เดือน เมษายน ที่ผ่าน มา ขายยาดมโควิด นะคะเราดม ตอนเราเป็น โควิดนะ คะเหมาะ สำหรับผู้ที่ ทำ
สำหรับคลิปยาดมโควิดที่เธอโพสต์
ลองฟังนะคะว่าเธอชี้แจงแบบนี้คุณผู้ชมจะโอเคไหม
เธอบอกว่าตอนติดโควิดเนี่ยเธอไปดมยาดมเนี่ยแล้วจมูกมันไม่ได้กลิ่น
ก็เลยหยิบยาดมเนี่ยมาดม กำลังจะเอามาทิ้ง
ก็เลยนึกได้ว่าอยากหยอกหยอกชาวเน็ตอะ
อยากเอาคลิปนี้มาหยอกไม่ได้ตั้งใจจะมาขายร้อยห้าสิบบาทจริง
ยาดมนี้เธอใช้ดมตอนที่ test กลิ่น test test test ว่าดมได้ไหม
เทสจมูกว่ายังได้กลิ่นอยู่ไหมนะคะแล้วสุดท้ายมันไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
มันเป็นเรื่องโจ๊กค่ะแต่โจ๊กแบบนี้สังคมบอกว่าไม่ตลกด้วย

ต้องบอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าทำแบบนี้ไปนะฮะ
ท่านอาจจะได้ตังค์แหละนะฮะบริษัทประกันเขาหลับตาให้ตังค์ท่านไปแหละ
แต่ปอดท่านมีรอยโรคแล้วนะคราวนี้ปอดท่านจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
นะครับถ้าท่านตั้งใจจะไปติดโควิดแล้วอีกหน่อยนะ
เวลามีโรคอะไรที่มันเกี่ยวกับปอดนะ นะครับ